ตอนนี้ฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำขังยังสูงอยู่หลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ
ก็ต้องร่วมกันฝ่าวิกฤตไปด้วยกันบางที่นี่น้ำเกือบมิดหลังคาก็มี
สินเสียหายหมดอยู่บ้านไม่ได้
ทางไทยรัฐกรุ๊ปนะครับจัดโครงการทานใจไทยรัฐ
โดยผู้บริหารไทยรัฐนะครับคุณวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจบริษัทเทรนวีจีสามจำกัด
และบริษัททริปเปิ้ลวีบอร์ดคลาสจำกัด
คุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์
คุณธนวลัยวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการออนไลน์
นี่ผู้ประกาศข่าวด้วย นี่นะฮะ ค่ะ
นี่คุณเบิร์ตนัทพงศ์คุณอามนี่คุณฝนธนสุนทร
อ่านี่มา เล่าข่าวในรายการคู่กัดสะบัดข่าวอยู่นะฮะ อ่า
นี่น้องขวัญใช่ไหม อ่านี่นะฮะคุณดาวนะฮะ อ่า ใช่ค่ะ
คุณจูด้ง นะครับมาร่วมกันแพ็ค ของยังชีพใส่ถุงเนี่ยนะครับ
เพื่อนำไปช่วยเหลือพรุ่งนี้เราจะไปนะครับ

ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่พระนครศรีอยุธยา
นะครับ ถุงสีขาวนี้นะฮะ เดี๋ยวชาวอยุธยาพรุ่งนี้ได้เจอกันแน่นะ
ที่มีโลโก้ไทยรัฐทีวีทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วมนะฮะ
คุณวัชระวัชรพลบอกว่าทางไทยรัฐกรุ๊ป
เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้
ประชาชนคนไทยหลายคนได้รับผลกระทบ
เราชาวไทยรัฐกรุ๊ปจึงขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือ
กำลังใจแล้วก็นำสิ่งของจำเป็นไปให้
เพื่อช่วยกันฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ด้วย
ทางไทยรัฐกรุ๊ปนะครับก็เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยครั้งนี้
ที่ประชาชนคนไทยส่วนจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบ
ทางเราก็อยากจะมีส่วนร่วม เป็นกำลังใจ
แล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องทุกคนครับ
ผ่านทางโครงการทานใจไทยรัฐในครั้งนี้ครับ
ด้านคุณจิตสุภาวัชรพลกล่าวว่าในการแพ็กถุงยางชีพครั้งนี้
ทุกคนมาด้วยความเต็มใจนะฮะเรามาช่วยกันนะครับ
หลังจากนั้นจะนำไปช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบ
เริ่มจากทางพระนครศรีอยุธยาก่อนนะฮะ

ทุกคนก็มาด้วยความเต็มใจ ที่จะช่วยกันในครั้งนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอแพ็คเสร็จก็จะนำไปมอบให้กับพี่น้อง

ขณะที่คุณธนวลัยได้ฝากถึงผู้ประสบภัยนะครับ
ว่าขอส่งกำลังใจไปยังทุกคนนะฮะ
ขอให้ผ่านพ้นความลำบากแล้วฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน
ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนที่ประสบความยากลำบากอันนี้นะคะ

ส่งกำลังใจให้ด้วยจากไทยรัฐกรุ๊ปทุกๆคนเลยค่ะ
คุณฝนธนสุนทรนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง ค่ะ
ปัจจุบันก็มี คู่กัดสะบัดข่าวอยู่ทางไทยรัฐทีวีด้วยนะฮะ
บอกว่าพอรู้ว่าหลายพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยเป็นห่วงมาก
ทางไทยรัฐกรุ๊ปที่มาช่วยกันแพ็กถุงยางชีพ
คุณฝนบอกพอทราบข่าวรีบมาช่วยเลยนะฮะ
วันนี้นะคะได้มาร่วมโครงการทานใจไทยรัฐนะคะ
ซึ่งนำถุงยางชีพไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ซึ่งทุกคนมาด้วยหัวใจแล้วก็มาอย่างมีความสุข
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้นะคะ
ขอให้อดทนนิดนึงนะคะ พวกเรากำลังไปช่วยแล้วค่ะ
ทางไทยรัฐกรุ๊ปจะนำถุงยังชีพนะครับ
ไปช่วยเหลือชาวพระนครศรีอยุธยาในวันพรุ่งนี้ครับ
นี่ฮะ คุณบุ๊กสืบสกุลพันดี
คุณน้ำแข็งนะฮะคุณใบตองนะครับ

พรุ่งนี้นะครับพระนครศรียุธยานะฮะเดี๋ยวเราจะไปช่วยพี่น้องที่นั่นก่อน

แล้วพื้นที่อื่นจังหวัดต่างเราก็จะเดินทางกันต่อไป
ก็ต้องส่งกำลังใจให้กับทุกท่านจริงๆนะคะครับ